เรื่องนี้ก็ต้องตามต่อเหมือนกันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
กรณีที่เมื่อวานเราเพิ่งเล่าไปว่ามีผู้ชายคนนึงอ้างตัวว่าเป็นทหาร
ข่มขู่ตำรวจที่เขาไปตรวจสถานบริการว่าเปิดปิดตามเวลาตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
แล้วก็ไปสั่งให้สถานบริการอันนี้ปิด แต่ทหารไม่ยอมให้ปิด แล้วก็อ้างทุกอย่างเลยบอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนบิ๊กโจ๊กรุ่นเดียวกันเนี่ยเป็นน้องบิ๊กตู่นายกแล้วก็ขู่แบบกลางมากอะค่ะครับ อืม
ครับ วันนี้เราได้คลิปมาอีกคลิปหนึ่งนะคะทหารคนเดียวกันเลยเป็นทหารจริงๆนะคะเพราะว่าโฆษกกองทัพเรือออกมายืนยันแล้วว่าผู้ชายในคลิปเป็นทหารเรืออีกคลิปหนึ่งก็กร่างไม่แพ้กันไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

มึงอยู่แล้วมึงจะต่อยกูก็ได้มึงมาต่อยกูดิกูให้มึงต่อยฟรีๆด้วย มึงเป็นใครวะ
มึงไปเรียกบ้านใหญ่ชนบุรีมามึงไปเรียกบ้านใหญ่นครปฐม
ก็เป็นพนักงานคนหนึ่งแหละ เอามึงก็อย่ามาซ่ามากมึงเงียบ
ผมก็ทำตามหน้าที่พวกเราทุกคน

มึงเรียกใครมาก็ได้ประเทศนี้ ยกเว้นทักษิณชินวัตรเข้าประเทศไม่ได้
แล้วชีวิตราชการกูก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆพวกมึงบอกกูจะถูกปลด
กูไม่ถูกปลดเลยกูโปรโมทมาจนกูกูคุมภาคตะวันออกทั้งหมดอะ
ไม่เห็นถูกกฎ พวกมึงทำอะไรกูวะ
มึงเรียกมาเลย เรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย นี่ค่ะ
กลางสารพัดอ้างคนนั้นอ้างคนนี้อ้างทุกอย่าง
แล้วก็มีข้อความว่ามาหาเรื่องเบ่งกินเหล้าฟรีอืม

เหตุการณ์ตามคลิปนี้ก็คือ สิบหก ธันวาคม
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เล่าไปเมื่อวานแล้วก็แชร์กันเยอะค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มยี่สิบสามธันวาคม
หมายความว่ามีสองเหตุการณ์ทหารคนเดียวกัน
คนก็เลยขุดอีกคลิปหนึ่งมาเผยแพร่

ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบนะคะลงพื้นที่ไป
ตามร้านอาหารตามคลิปนี้เลยค่ะ
ก็ไม่มีใครพร้อมจะให้ข้อมูล
แต่ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เวลาประมาณสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีสิบหกธันวาคม
จะเห็นทหารเรือคนนี้ ถูกกาด นี่นะฮะ
เอาตัวออกมาจากร้านฮิ้วปีกออกมาแบบนี้

คือพยายามจะขัดขืนนั่นแหละเห็นไหมคะ

แต่ว่าสู้แรงของกาดไม่ได้กาดก็หลายคนอยู่
ก็พยายามที่จะล็อกตัวแล้วก็เอาตัวออกมาจากร้าน

นายทหารคนนี้สะบัดใหญ่เลยมันก็ชุลมุนเล็กน้อยนะคะ ครับ
และยังชี้หน้าด่ากาดของร้าน
หลังจากนั้นก็ไปนั่งที่เก้าอี้หน้าร้าน
แล้วก็ชี้หน้าด่ากาดของร้านอยู่พักใหญ่
กว่าจะยอมออกไปกาดมากันหลายคนมาก

ใช่ซึ่งทหารเรือคนนี้เขาก็เนี่ยลีลาแบบนี้เลยอะ

เราได้ข้อมูลมาจากคนที่เคยโดนนายทหารรายนี้ข่มขู่
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเขาว่าในหมี
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อสามปีก่อน
ทหารคนนี้มาเที่ยวที่ร้านอาหารของเขา
แล้วก็ไม่พอใจที่ถูกปรับเงินจากการทำบัตรจอดรถหาย
ถีบรถคันอื่นเอาปืนมาขู่
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจสอนอคลองตันให้มาจับ
ทั้งที่ในหมีนามสมมุติคนนี้บอกว่า
เขาก็มาทำงานเขาก็ทำตามหน้าที่ปกติ
ไปแจ้งตำรวจให้มาจับเขาได้ยังไงมาขู่เขาแบบนี้ได้ยังไง
ส่วนเหตุการณ์ตามคลิปนี้นะคะสิบหกธันวาคม
หมีนามสมมุติคนนี้บอกว่าผมก็ทำงานอยู่นะ
เห็นนายทหารคนเดิมคนนี้ ลงแท็กซี่มาเดินเข้าไปในร้าน
แล้วก็ไปทะเลาะกับลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านซึ่งเป็นตำรวจ ครับ
ทหารรายนี้พยายามจะถามว่าตำรวจที่นั่งอยู่ในร้านรุ่นไหน
เป็นนักเรียนในร้อยรุ่นไหนแล้วถีบโต๊ะเขาเลย
เป็นสาเหตุที่กาดลากตัวออกมาจากร้าน
แต่เขาก็ขัดขืนและเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาอ้างเบื้องสูงอะนะคะ
สุดท้ายทหารคนนี้ปาบัตรเครดิตลงหน้าร้าน
เพราะว่ารูดจ่ายไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวเอาบัตรใหม่มาให้
แต่กลายเป็นโมโหอะไรก็ไม่รู้ตัวเองเอาบัตรเครดิตที่มันรูดไม่ได้มาจ่ายเขา
แล้วโมโหใครโมโหตัวเองหรืออย่างไรปลาบัตรเครดิตลงพื้น
เทเหล้าลงพื้นเดินชูนิ้วกลางให้ตำรวจแล้วไปเลยค่ะ
เขาว่าเขาก็รุ่นใหญ่อะไรประมาณนี้ในความคิดของเขานะผมก็ไม่ทราบหรอก
เขาก็ไปขอเช็ครุ่นรุ่นไหน

ครับกาดก็เลยล็อกออกมาเพราะจะมีเรื่องอยู่แล้ว
การล็อกออกมากูไม่พอใจ
วายสักพัก เดินเทเหล้าออก
มาเลย จากหน้าหน้าร้านอีกร้านหนึ่ง ตรงหน้าห้องน้ำพี่
ร้านนั้นฮะ ยกนิ้วกลางมาเลย วันนั้นตำรวจเยอะมาก
ทั้งสืบทั้งอะไรเต็มหมดเลย คือเขาไม่แคร์เขาเหมือนคน
ใหญ่อะพี่ผมไม่คิดนะว่าเขาจะพูดแบบนี้พี่ ถ้าเขาเป็น
ทหารจริงผมว่าได้ตัดย่านะ ได้ไปตัดย่าแน่นอนผมว่า
ทำตามหน้าที่มันไม่ไม่ใช่เหตุและผลผู้ใหญ่ไม่สม
ควรที่ทำกับเด็กแบบนี้นะ ก็ผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรเขานะแต่อยากให้เขาแบบเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักหน่อย
คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้อยู่ถึงขั้นส่งข้อความมาถามว่าเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย
ถามจริงทหารใช่ไหมใช่ทหารจริงเหรอถามย้ำอีกทีขนาดเราบอกไปแล้วว่าทหารจริงนะ
ทหารจริงคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือ
ให้รายงานตัวอย่างเร่งด่วน และสารวัตรทหารเรือคุมตัวเลย ครับ
ทำรงวินัยสิบสี่วันและตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
เพื่อลงโทษทางวินัยอันนี้คือโทษทางวินัยครับ
ส่วนโทษทางอาญาก็ว่ากันไปเดี๋ยวตำรวจดำเนินการ
แต่ที่บอกคุณผู้ชมว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่า
ผู้บังคับบัญชาของทหารเรือนายเนี้ยที่อยู่ในคลิปอะครับ
ผู้บังคับบัญชาสองระดับชั้นเข้าทำรงวินัยด้วยนะคะ หรือฮะ
ก็คือพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือ
พบทรเลยเหรอ ใช่ค่ะพลเรือโทนรพลเกิดนาค
ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ เข้ารับการทำรงวินัยด้วยนะคะ โอ้โห
อืมเป็นการแสดงความรับผิดชอบก็คือตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
ทำรงวินัยด้วยเลยผู้บัญชาการทหารเรือทำรงวินัยสามวัน
ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบทำรงวินัยเจ็ดวันอืม
ส่วนทหารเรือที่ปรากฏในคลิปทำรงวินัยอย่างน้อยคือสิบสี่วัน
อืม คือแล้วที่น่าตกใจก็คือทหารเรือในคลิปเนี่ย
ที่ไปกลางอยู่หลายที่เนี่ยยศนาวาอากาศเอกนะค่ะ
เป็นระดับผู้อำนวยการกองนะ แล้วไปพาดพิงไปเอ่ย ใช่ค่ะ
ชื่อเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดอะท่านคงได้ฟังคลิปกันหมดแล้วล่ะ